ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ได้มีโอกาสไปที่ท้องสนามหลวง
ก็จะเห็นต้นมะขามซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับท้องสนามหลวงมานาน
บางต้นอายุกว่าร้อยปีปลูกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
แต่ว่าน่าเสียดายค่ะเพราะว่าตอนนี้เสี่ยงที่จะยืนต้นตาย
เพราะว่าสังเกตดีใบเริ่มเหลืองแล้วนะคะ
ก็เลยทำให้จิตอาสารวมถึงกรุงเทพมหานครเอง
พยายามหาวิธีที่จะเยียวยาต้นมะขามให้อยู่คู่กับท้องสนามหลวงต่อไป
ติดตามได้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระค่ะ
และเครือข่ายต้นไม้ในเมืองกว่า สี่สิบ คน
กำลังช่วยกันนำอุปกรณ์ลงพื้นที่ภายในสนามหลวง
เพื่อสำรวจน้ำขังตามใต้ต้นมะขาม
หลังผ่านพ้นกิจกรรมทำความสะอาดบิ๊กคลินนิ่งทำดีเพื่อพ่อ

สร้างความเข้าใจให้กับประชาชน

และไม่ทิ้งน้ำหรือเศษอาหารบริเวณโคนต้นไม้

เพราะ น้ำที่ขังมันเน่าเหม็นมาก
มันไม่ค่อยดีกับสภาพของคนที่เดิน

ต้นไม้ปลูกมาตั้งแต่รห้าครับ

อย่าทิ้งขยะลงไปตามโคลนในท่อครับ

ฝังลงในดินลึกกว่า สี่สิบ เซนติเมตร
รอบต้นไม้ประมาณ สี่ถึงหก ท่อตามขนาดของลำต้น
เพื่อให้รากไม้มีอากาศหายใจ

จะสะดวกต่อการสูบน้ำออก
จากการสำรวจของเจ้าหน้าที่กทมและกลุ่มจิตอาสา
พบว่าต้นมะขามภายในสนามหลวง

จะเป็นต้นมะขามในโซนของโรงครัวค่ะ
ซึ่งมีการประกอบอาหารเกือบทุกวันนะคะ
ได้มีการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือ
รวมถึงประชาชนที่เข้ามาภายในท้องสนามหลวง

ลงไปบริเวณโคนต้นมะขามค่ะ
ปัจจุบันสนามหลวงมีต้นมะขามทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ต้น
แต่พบว่ามีประมาณ สองร้อย ต้น
ฝั่งทิศเหนือของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

เริ่มได้รับผลกระทบจากการทิ้งน้ำเสียและเศษอาหาร

ที่เจ้าหน้าที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

จึงทำการนำกระสอบทรายวางทับผิวดิน
ปูทับโคนต้นด้วยอิดมวลเบาชนิดเคิร์ฟบล็อก
เพื่อให้อากาศไหลเวียนสู่รากไม้ได้ดีขึ้น
จากนี้กรทมเตรียมจะนำต้นกล้ามะขาม
อายุประมาณหนึ่งปีมาปลูกทาบกัน
เพื่อพยุงต้นมะขามเดิมไว้อนุรักษ์ต่อไป
ก็ฝากประชาชนนะคะที่มาใช้พื้นที่สนามหลวงนะคะ
ขณะนี้เรามีการแยกขยะแล้วนะคะ
ก็ขอให้เอาเศษอาหารเนี่ยลงในถังขยะที่เราวางไว้นะคะ
แล้วก็อย่าทิ้งสิ่งต่างๆนะคะลงบนพื้น

ตรงนี้ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาได้แล้วนะคะ
สำหรับต้นมะขามบริเวณรอบท้องสนามหลวงเกือบแปดร้อยต้นนั้น

เพราะบางต้นมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี
ปลูกมาตั้งแต่สมัยราชการที่๕
กรุงเทพมหานครและกลุ่มจิตอาสา
จึงต้องการขอความร่วมมือให้ประชาชน
ที่เดินทางมาแสดงความไว้อาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ช่วยกันปฏิบัติตามข้อแนะนำ
เพื่อร่วมกันทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า

เป็นมรดกสืบต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน